ไม่รู้ว่าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้าง
มีหญิงสาวคนหนึ่งเธออยู่สุโขทัย
ส่งเรื่องไปร้องขอความช่วยเหลือ
จากหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ไม่ใช่เรื่องวิญญาณเล่นลับหลอนอะไรทั้งสิ้น

เดี๋ยวนี้หมอปลาช่วยหลายเรื่องนะ หลายเรื่อง

ที่เป็นทนายความที่ไปดูให้ด้วย

น้องสาวแม่ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร
อยู่ดีวันดีคืนดีเนี่ย
มีเต็นต์รถมาที่หน้าบ้าน

แม้จะเป็นชื่อนะอยู่ดีจะมาเอารถเธอได้ยังไง

เธอบอกถ้าเข้ามาเธอจะแจ้งข้อหาบุกรุก

บอกจะมาเอารถยนต์ของเธอที่อยู่ในบ้าน

ส่งไปร้องขอความช่วยเหลือจากหมอปลา
คือขอความช่วยเหลือทางด้านคดีความนะฮะ

คำพิรยศอายุสี่สิบสามปี
ชื่อเล่นชื่อแดงอยู่ที่สุโขทัยนี่ฮะนี่กล้องมือถือบันทึกภาพเอาไว้ คือคุณแดงเนี่ยบอกว่าคนที่มาเนี่ยอ้างว่ามาจากเต็นท์รถมากัน สามสี่ คนผู้ชายนี่จอดรถปิดหน้าบ้านอยู่
แล้วมีคนที่มาด้วยกับกลุ่มเต็นต์รถก็คือน้าสาวแท้ของเธอ
ที่เธอขอยืมชื่อมาซื้อรถแล้วเธอผ่อน
จะบุกเข้ามาจะเอากุญแจรถจะเอารถเธอไป
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตั้งแต่นู่นฮะยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา ค่ะ
คันนี้เธอบอกคันนี้นี่แหละนี่ฮะ
ซื้อมาเมื่อปีสองพันสิบเก้า ถูกซื้อขายเรียบร้อยแล้ว
เมื่อยี่สิบมกราคม มาที่บ้านเธอในยี่สิบสองมกราคม
ก็เราผ่อนมาทุกงวดทุกงวด แล้วซื้อขายเรียบร้อยยังไง
ถามว่าคนคนไหนไปขายอะไรยังไงเต้นรถบอกว่าคนที่ขายให้
ก็นี่ไงที่มาด้วยกันกับน้าสาวเธอนี่ไง
ค่ะ เธอก็บอกว่า
เอ้า ก็ใช่แหละน้าสาวเธอมีชื่อเป็นเจ้าของรถ
แต่เธอผ่อนไง เธอขอยืมชื่อไปซื้อรถ
สุดท้ายคุณแดงเขาบอกเขาก็ไม่ยอมให้เข้ามา

คนจากเต้นรถก็เลยจอดรถปิดหน้าบ้านตามคลิป

ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนจะส่งคลิปนี้มาที่หมอปลา
แล้วก็ทนายโนบิเพื่อขอความช่วยเหลือ วันนี้ทนายโนบินะครับ
แล้วก็หมอปลานะฮะลงพื้นที่ไปนะครับไปที่สุโขทัยนะครับ
นี่คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็ไปด้วยจะได้ไปดูซะหน่อยว่า
ตกลงมันยังไงกันค่ะคุณแดงนะฮะคุณแดงคือผู้หญิงผมสั้น
นี่เสื้อสีน้ำเงินนะ แล้วก็คุณแม่คุณแม่เสื้อลายลาย
เอาเอกสารทั้งหมดมาให้หมอปลาให้ทนายโนบิแล้วก็ทีมข่าวของเราดู
พร้อมกับเล่าว่าอย่างนี้สาเหตุที่รถยนต์คันนี้
ต้องใช้ชื่อน้าสาวเป็นเจ้าของไปออกรถไปซื้อรถให้
เพราะตอนนั้นคุณแดงไปทำงานต่างประเทศพอกลับมาเนี่ยไม่มีข้อมูลพวก
เครดิตเงินฝากอะไรอะไรพวกนี้เงินดงเงินเดือนมันแหม่มันกู้ซื้อรถ
เข้าไฟแนนซ์มันยากเหลือเกินก็เลยยืมชื่อน้าสาวแท้
น้าสาวแท้เลยน้องสาวแม่เนี่ยซึ่งเป็นครูให้ช่วยออกรถให้หน่อย
รถคันนี้ราคาประมาณหนึ่งล้านบาท คุณแดงบอกว่ามีหลักฐานการจ่ายค่างวด
ทุกงวด ไปต่อภาษีนะต่อประกันต่างตลอดสี่ปีที่ผ่านมา
จ่ายค่างวดงวดละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท อ่านี่นะฮะเดือนหนึ่งเนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วสองห้าหกสี่ ผ่อนไปทั้งหมด หกแสนบาทแล้ว

ร้านอาหารที่ทำงานอยู่เนี่ยตอนนั้นได้รับผลกระทบจากโควิด
ต้องปิดร้านเธอขาดส่งค่างวดไปสามงวด ทางไฟแนนซ์ส่งเรื่องฟ้องศาล
แล้วก็มีการบังคับให้แบ่งชำระค่างวดที่เหลืออยู่อะไรก็ว่ากันไป
เธอบอกเธอก็ดำเนินการไกล่เกลี่ยอะไรเรียบร้อยไฟแนนซ์บอกว่าเอางี้
ถ้าหาเงินมาปิดเนี่ยสี่แสนปิดเนี่ยปิดยอดเลยที่เหลืออยู่ก็รับทะเบียนรถไป
อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะก็จะได้เรียบร้อยกันไป ปรากฏว่า น้าของเธอเนี่ยน้าสาวเนี่ย
ไม่รู้ยังไงคุณแดงบอกว่าอยู่ดีเอาเงินไปปิดรถ สี่แสน ทั้งที่ไม่เคยผ่อนจ่ายมาเลย
จากหนึ่งล้านเธอผ่อนไปหกแสนน้าสาวเอาเงินสี่แสนไปปิดรถแล้วไม่ได้เอารถมาเป็น
มาขับเองมาใช้เองจะเอารถมาใช้เองเป็นของน้าสาวเองนะเอารถเนี่ยไปขายต่อเต็นท์รถ
พอเธอตรวจสอบปรากฏว่าเจ้าของเต็นท์ เป็นลูกของครูที่อยู่โรงเรียนเดียวกัน
อันนี้เธอบอกว่าอย่างนี้นะเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จอะไรยังไงแต่ว่าเธอบอกว่าอย่างนี้
อ้างว่าอย่างนี้ หลังเกิดเหตุคุณแดงบอกว่าพยายามไปคุยกับน้าเห็นว่าเป็น
แท้เป็นน้องสาวแม่แต่ยังไงน้าสาวก็ไม่ยอมแล้วยังแจ้งความเธอข้อหา
ยักยอกทรัพย์ ทำให้เธอเนี่ยต้องเอารถคันนี้ ไปขอจอดไว้ที่โรงพักแล้วก็ขอ
ช่วยมาดูให้หน่อย เอาเรื่องที่คุณแดงเขาเล่าเป็นอย่างนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ทีนี้พอฟังเรื่องราวจากทางฝั่งคุณแดงแล้วเนี่ย
หมอปลานะภรรยาหมอปลาคือคุณน้ำฟ้าแล้วก็ทนายโนบิหรือว่าทนาย
บิตะด้วยทนายกิจสดาโลหิตดีนะครับ ก็เลยพาคุณแดงกับคุณ
แม่ ไปคุยกับน้าสาวเลย พี่สาวกับหลานสาว มาหาที่บ้าน บ้านความ
จริงอยู่ติดกันนะฮะมีแค่กำแพงกั้นเองนะครับนี่มาที่ประตู
รั้วหน้าบ้านนะครับพี่สาวเนี่ยก็คือแม่คุณแดงบอกปกตินี่
ประตูรั้วนี่เปิดเดินเข้าเดินออกไปมาหาสู่กันได้ตลอด แต่หลัง ค่ะ
เกิดเรื่องนี่โอ้โห ไม่ยอมออกมาคุยกันเลยนะฮะ วันนี้น้าสาวก็ไม่
คุยนะน้าสาวบอกมีอะไรก็ไปคุยกันที่ศาลกันแล้วกัน
จะพูดคุยในฐานะที่เราก็เป็นญาติพี่น้องกัน

ไม่จำเป็นจะต้องเอาคดีไปขึ้นโรงขึ้นศาลหมดทุกอย่างหรอกครับ
คือในฐานะพี่น้องกันเนี่ย
ทางเราเนี่ยอยากจะให้พูดคุยกัน
ไปคุยกับทนายความเลยค่ะ
ก็อยากจะคุยแหละครับมีเบอร์ทนายไหมล่ะครับ
หรือตัวผู้เสียหายก็มาคุยหน่อย
จะได้หาทางออกร่วมกันได้

ความจริงเราก็อยากฟังจากคุณน้าเหมือนกันนะ
ใช่แต่คุณน้าไม่ยอมคุยเลยค่ะ

ก็เลยไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมัน
มันจะเป็นเหมือนที่คุณแดงเธอเล่าให้ฟังหรือเปล่านะ
แต่ฝั่งคุณแดงเขาเล่าว่าเป็นแบบนี้นะฮะ

ท่านผู้ชมครับหมอปลากับทนายโนบิ
วันนี้ก็เลยไปกับผู้สื่อข่าวด้วยนะครับ
งั้นลองไปคุยกับทางคุณครูที่โรงเรียนแล้วกันที่

รถที่น้าสาวเอารถไปขาย

เอาไปขายให้กับลูกของครูที่โรงเรียน

ครูคนนี้นะคุณแม่ของเจ้าของเต้นรถนะนะ

คือน้าสาวของคุณแดงเนี่ยมาขอความช่วยเหลือ

ในราคาสามแสนหกหมื่นบาท

ไปเอารถก็คือวันนั้นนั่นแหละ

ให้ให้หลานกับน้าอะไรเขาไปเคลียร์กันก่อนกันแล้วกัน

เขาก็บอกก็บอก

บอกตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหม ตอนแรกก็เป็นครูนะมันไม่ต้องมีคนค้ำใช่ไหมล่ะ

ก็เป็นคนค้ำแต่ทีนี้มันก็ไอ้น้องนี่
ไม่ส่งไม่ส่งพอไม่ส่งปุ๊บ

ไม่ส่งมาสามเดือนค่ะหลังจาก
หลังจากปรับโครงสร้างหนี้ขึ้นสารเรียบร้อยแล้ว

เขาไปปรับปรุงสร้างหนี้มาแล้วคุณครูรู้ไหม

เพราะครูปิ่นทุกอย่างมันต้องมาส่งมาที่ครูปิ่นหมด

ว่าทางนี้เขาได้ไปปรับปรุงโครงสร้างหนี้มาแล้ว

ไม่รู้ อืมแล้วทีนี้

จะปรับปรุงโครงสร้างเนี่ยมันต้องให้ครูปิ่นไป

ใช่ก็ตัวครูปิ่นก็รู้แล้วว่ามันมีการปรับโครงสร้างหนี้

ไม่ได้บอกหรอกไม่บอกไม่บอก
พอฟังทางเต็นต์รถที่น้าสาว
เอารถไปขายต่อเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

สนี้ได้รับการแจ้งเรื่องมาก็เลย
ตั้งใจจะมาดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าฝ่ายน้าสาวที่เอารถที่ไปปิดเล่ม

ความจริงเป็นเรื่องที่คุยกันได้ทนายโนบิบอกเป็นเรื่องที่ยอมความกันได้คุยกันได้นะ

คุณไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเนี่ยมันใช่เหรอ?

แต่มีอย่างเดียวใจคุณนั่นน่ะ

คุณคิดอะไรกันแต่ผมคิดว่าเคสเนี้ย

ก็รู้ทุกอย่างว่าเด็กคนนี้มันส่งมาทุกอย่าง

แล้วก็ฝากถึงเต็นต์รถด้วย

แล้วคุณมาเหยียบย่ำอีกคนหนึ่งอะ

นะครับไปทำอาชีพอื่นนะฮะอย่าทำเต็นท์รถเลย

ผมเชื่อว่าเคสที่เป็นลักษณะแบบนี้

รถเขามีการครอบครองมาโดยรถเขาผ่อนเขาผ่อน

จนถึงทุกวันนี้เขายังแสดงเจตนา
เอารถไปจอดที่สถานีตำรวจเลยว่าให้คุณมาเอา

แต่ทุกวันนี้คุณไม่เอาวันนี้เราเดินทางมาถามแล้วเนี่ยว่า

ได้ถ้าเกิดจะเจอกันที่ศาลก็ไป
ก็คุณแจ้งความมาก็แจ้งความกลับ
แจ้งมาแจ้งกลับก็ไม่โกงก็โดดยีดงกันทั้งคู่ อ้าวหมอปลากับทนายโนบิก็เลยไปนู่นเลยนะฮะลอง
ไปดูต้นทางหน่อย บริษัทไฟแนนซ์ ที่พิษณุโลกนะครับแต่บ้านเขาอยู่สุโขทัยกันนะ ที่เขามาปิดนะมาปิดเล่มอะ นะคือตกลงคือสามแสนหกไม่ใช่สี่แสน ยอดจริงเนี่ยคือสามแสนหกนะครับ มาตรวจสอบเรื่องแล้วนะครับ คือ
เจ้าของเต็นต์รถเนี่ยเขารับมอบอำนาจมาจากน้าสาวของคุณแดง
มาปิดยอดปิดเล่มสามแสนหกหมื่นบาท

ให้กับคนที่เป็นเจ้าของรถ

เขาก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนใช้

ก็เป็นชื่อคุณน้าถูกต้องใครเป็นคนผ่อน

พอถึงเวลาเหลือค่างวดเท่านี้

เขาก็โอนกรรมสิทธิ์ให้ก็เท่านั้นบริษัทเลยบอกว่า

มันก็มันก็ว่ากันไปนะฮะ
ทีนี้คำถามของทางฝั่งหมอปลาก็คือ

ก็ต้องไปไล่เจรจากันต่อไป

คือถ้ายึดตามชื่อเนี่ยคุณเข็มมาสอนใช่ไหม

โอนเงินชำระค่างวดในแต่ละเดือน

ก็น่าจะมีน้ำหนักในการสู้หรือเปล่า

บอกว่าน้าเขาฟ้องข้อหายักยอกทรัพย์เอาไว้